อีกหนึ่งเหตุสลดเกิดขึ้นที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
คนนึงอาศัยอยู่กับหลานชายที่ป่วยเป็นโรคประสาท

ก่อเหตุใช้มีดปาดคอแล้วก็แทงตาแท้จนเสียชีวิตค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่สองตำบลวังตะกูอำเภอเมืองนครปฐม

ลักษณะบ้านเกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์ชั้นเดียว
เจ้าหน้าที่เข้าไปภายในบ้านก็พบศพของในเสียงแซ่จิวอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ
สภาพศพเนี่ยมีบาดแผลถูกอาวุธมีดปาดเข้าที่ลำคอแผลเวอะยาวกว่าห้านิ้ว
ต้นคอมีรอยถูกแทงหนึ่งแผลและหน้าอกขวามีรอยถูกแทงอีกหนึ่งแผลนะคะ
ลักษณะมีมุ้มครอบศพไว้
ตำรวจสภเมืองนครปฐมตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบว่าผู้ก่อเหตุเนี่ย
นั่งรออยู่ในบริเวณที่เกิดเหตุนี่แหละค่ะ
ผู้ก่อเหตุคือนายวัฒิพัฒน์อายุยี่สิบเก้าปีนะคะ

สภาพก็คือไม่สวมเสื้อผ้าใส่แต่กางเกงขาสั้น
แล้วก็มีเลือดเปลือเปื้อนแห้งไปทั่วตัวเลย
พูดจาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องด้วย
ในบ้านมีมีดปอกผลไม้เปื้อนเลือดยาวห้านิ้ววางอยู่ที่พื้นห้องน้ำนะคะ
ข้างบ้านที่เป็นคนโทรแจ้งตำรวจเล่าให้ฟังว่า

ตอนที่เกิดเหตุเขาได้ยินเสียงตาร้องขอความช่วยเหลือ
ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรยังไงขึ้น
จนกระทั่งอยู่นายวัฒิพัฒน์เนี่ย

จะฆ่าคนตายมาช่วยไปเก็บศพให้ที
คนที่ตัดต้นไม้อยู่แถวนั้นก็ตกใจเลยวิ่งมาบอก

เบื้องต้นคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
น่าจะเป็นเพราะว่าอาการโรคประสาทของนายวัฒิพัฒน์กำเริบ
เพราะที่ผ่านมานายวุฒิพัฒน์ป่วยเป็นโรคประสาทก็จริง

เพราะกลัวอาการป่วยด้วยโรคประสาทอันนี้แหละค่ะ
เมืองต้นตำรวจก็บันทึกไว้เป็นบันทึกลงบันทึกเอาไว้ประจำวันไว้นะคะ
แล้วก็ให้แพทย์ไปตรวจว่าป่วยจริงมากน้อยแค่ไหน

แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาไว้แล้วค่ะ